เกรียนนะคะ เจอนักข่าวก็มักจะปล่อยมุกตลอด ผอมลงถามว่าทำไมผอมลงนางหงายการบอกว่าผมอกหัก ถามไปถามมา บอกว่า เออ นั่นแหละไม่ ได้อกหักหรอกครับตอนนี้ก็ยังโสดเหมือนเดิมอืมเหรอ มีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เอา ดีๆ เออ
นักข่าวก็เลยถามต่อว่าตกลงพี่ซันนี่เนี่ยของประชาชนทั้งหลาย
สาวเล็กสาวน้อยสาวใหญ่อยากได้มาเป็นแฟนเนี่ย
โสดไปถึงเมื่อไหร่นะคะเจ้าตัวมีคำตอบแบบซ้ายเคลียร์เหมือนเดิม
จะเป็นยังไงไปฟังหาแน่นอน

ครับผมเหมือนเดิมครับผม ไม่ไม่รู้ครับ
เปล่านี่เปล่าเป็นนะฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ได้คิดไว้ครับผม อ๋ออกหักเขาโดนทิ้ง

หลอกให้รักก็เกินพอหลอกให้หล่อทำได้ไง โอ้ไม่
ค่ะมาอีกที่คนนึงนะคะนางเอกที่ทั้งสวยทั้งฮาคนนี้ค่ะ
ใบเฟิร์นพิมชนกโอ้โหงานรุมแน่นทั้งปีคุณผู้ชมนะคะ
แล้วต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเธอไม่ใช่สายมูนะจ๊ะ
แต่ละงานที่ได้รับมาเนี่ยก็มาจากความสามารถล้วนค่ะ
ส่วนปีนี้นะคะที่หลายคนยกให้เป็นปีทองของเธอก็ขอน้อมรับไว้นะคะ

พอมีเวลาว่างก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่งานเยอะอยู่แล้วนะ

คือทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนตัวเอง

จัดการกับการระบบการวางตัวละครของตัวเองให้ได้อะไรอย่างนี้ดีกว่า
เคยมีช่วงที่ว่างแล้วก็งงไม่รู้ว่าคนอื่นตอนกลางวันเขาทำอะไรกัน
แล้วโทรไปหาผู้จัดการว่ากลางวันคนอื่นเขาทำอะไรกันอะที่ไม่ต้องเดินห้าง แล้วมันรำคาญหนูมากบอกว่าออกไปยืนตากแดดไป ไม่มู ไม่ต้องไปมูต่อเลยเนาะ ไม่ต้องพึ่งใช่ไหมไม่ต้องพึ่งแบบนั้นเลย ก็ไม่ค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้มูค่ะ กลัวทำผิด ไม่ได้มู คือเอาจริง
ใบเฟิร์นเนี่ยงานเยอะมากแล้วเจองานเวลาจะสัมภาษณ์ไม่รู้จะสัมภาษณ์เรื่องอะไร
นะจริงเพราะว่านางก็แบบว่าโอ้โหครบครันอยู่แล้วเนาะ

นะเพราะว่าปีนี้งานปังจริงแล้วก็ข้ามไปถึงปีหน้าแล้วด้วยนะคะ
จะมีเวลาว่างไปตากแดดแบบใบเฟิร์นบ้างจังเลยอะ ตอนนี้รายงาน